ไทยรัฐเธียเตอร์ พาคุณผู้ชมเพลิดเพลินไปกับภาพยนตร์
เรื่อง สามรส สามเวลา
วันเสาร์สี่โมงเย็นพบจินตลาและสันติสุข

พี่ชายไม่เคยรู้เลยใช่ไหม

พบกับภาพยนตร์น่ารักสำหรับคนรักสุนัขทุกคน
ผมอาจจะ รักหมาไม่เท่ากับคุณ

ใน My Boyfriend's Dog

เมื่อเกิดความอิจฉาริษยาระหว่างพี่น้อง

ใน สิบสาม พยัคฆ์ร้ายค่ายพระกาฬ

สามเรื่อง สามรส สามเวลา